เพราะว่าจริงเรื่องนี้มันก็เริ่มแต่

กรณีที่พี่เสกไปยิงปืนขึ้นฟ้า

แล้วก็ยังมีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีที่
และพี่เสกเนี่ยโดนข้อหาเรื่องของการต่อสู้ขัดขวางขณะมีอาวุธปืน รวมถึงยังมีการทำร้ายร่างกายลูกน้องของ อดีตภรรยาด้วย แล้วก็เรื่องของ ยาเสพติดใช่ ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ เมื่อวานนี้นะคะศาลก็มีการพิพากษาก็ก็คือรวมโทษทั้งหมดเนี่ยจำคุกสองปียี่สิบเอ็ดเดือนโดยไม่รอลงอาญา คครับเออนั่นคดีเก่า เออ ครับ นี่หน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้จำคุกสองปียี่สิบเอ็ดเดือนเสกโลโซจ๋อยหนีคดีขออภัยนับโทษรวมสามคดีที่่ะ
การอีฟให้กำลังใจยื่นห้าแสนได้ประกันตัว
ใช่ สรุปก็คือเมื่อวานเนี่ยนะคะ ทางครอบครัวเนี่ยมีการยื่นประกันตัวนะคะครับ
โดยที่ศาลจังหวัดมีนบุรีก็ได้ปล่อยตัวชั่วคราว
นายเสกสรรสุขพิมายหรือว่าคุณเสกโลโซออกจากห้องควบคุม
โดยเมื่อวานนี้ก็มีคุณอีฟแฟนสาว
มีอดีตภรรยาอย่างคุณการวิพากร
แล้วก็มีเพื่อนสนิทอย่างคุณเท็ดดี้แล้วก็ทนายความส่วนตัว

แล้วสื่อมวลชนเมื่อวานรอทำข่าวกันเยอะมากเลยค่ะ
ทำข่าวกันตั้งแต่เช้านะฮะที่ไปที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
แล้วก็รอจนกระทั่งมาเพื่อจะรอว่าสารอุทธรณ์
จะมีคำสั่งให้ประกันตัวหรือเปล่า
ทีนี้พอศาลให้ประกันตัวแล้ว
แฟนสาวอย่างคุณอีฟก็พาตัวคุณเสกโลโซขึ้นรถ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเลยนะคะ
แต่ว่าทางด้านทนายความค่ะนายสิทธิ์ชัยแทร่กี่
ก็เปิดเผยนะคะว่าสำหรับการประกันตัวคุณเสกใช้วงเงินประกันทั้งหมด ห้าแสน บาท
จากเดิม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
โดยการประกันตัวไม่ได้มีเงื่อนไขใด
หลังจากนี้ต้องรอพูดคุยกับเสกโลโซอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วง
ก็คืออาการป่วยด้วยโรคไบโพล่า
ที่ต้องกินยาต้องพบหมออย่างสม่ำเสมอ
แล้วก็ระหว่างควบคุมตัวเนี่ยบอกว่าจะต้องให้เสกกินยาไปด้วย
เมื่อวานตอนปล่อยตัวก็มีน้องอีฟแล้วก็มีคุณการไปรอรับ
แล้วก็มีเพื่อนรวมถึงทนายด้วยนะครับ
ก็น้องอีฟรีบนำหมายปล่อยของศาลไปให้เจ้าหน้าที่ราชธรรมที่ห้องควบคุม
เมื่อเสกโลโซเดินออกมาก็โผล่เข้ากอดน้องอีฟภรรยา
แล้วก็นางการอดีตภรรยาที่มารอให้กำลังใจด้วยความดีใจ
กล่าวสั้นแค่ว่าไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
สีหน้ายิ้มเล็กน้อยแต่ดวงตาเหมือนมีน้ำตาคลอแดงก่ำเลย
นี่คุณภาพที่คุณการไปพูดคุยกับคุณเสกผ่านลูกกรงตรงนี้นะ
ประตูของศาลตรงนี้
ก็ช่างภาพของเราก็พยายามที่จะจ่อกล้องเข้าไป
ไม่ค่อยได้เห็นหน้าของคุณเสกเท่าไหร่นักนะครับ
แต่ว่าภาพในโลกโซเชียลมีการเผยแพร่ออกมาเหมือนกันนะ
เป็นภาพของคุณเสกที่อยู่หลังลูกกรงประตู
แล้วก็ค่อนข้างจะสีหน้าเคร่งเครียดนะครับ
แต่เมื่อวานถูกปล่อยตัวออกมาก็มีสีหน้ายิ้มแย้มเล็กน้อย

แล้วก็อย่างที่ทนายความบอกนะครับว่าเสกมีอาการป่วยไบโพล่า
เหมือนที่คุณการก็เป็นห่วงมาตั้งแต่ต้น
คือเมื่อวานทั้งวันเลยคุณการบ่นเรื่องนี้บอกว่าเป็นห่วงเสกเป็นห่วงเสก

แล้วก็ยิ่งมาเครียดโดนควบคุมตัวอีกนะครับ
เมื่อวานนี้คุณการเนี่ยไปถึงตอนประมาณบ่ายสองโมง ใช่
ก็มารอประกันตัวแล้วก็มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชน
หลังจากที่ได้คุยกับคุณเสกผ่านทางโทรศัพท์เนี่ยนะคะ

คุณเสกบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเชื่อว่าได้ประกันตัวอย่างแน่นอน
แต่คุณการก็บอกว่าสีหน้าของเสกเนี่ยยังดูกังวลแล้วก็ดูป่วยอยู่
เพราะว่าโรคไบโพล่ารวมถึงน่าจะเครียด
กับเรื่องของคดีที่ศาลสั่งจำคุก
เพราะว่าตอนนี้เสกเองก็ต้องทานยาตามที่คุณหมอสั่งอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ต้องไปพบคุณหมอเดือนหนึ่งประมาณสองครั้งหรือว่าสามครั้ง
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทานยาไม่ได้ไปหาหมออย่างสม่ำเสมอ
อาการป่วยก็จะกำเริบขึ้นมาอีก
ส่วนเรื่องของการประกันตัวเนี่ยนะคะ
ก็พร้อมที่จะช่วยเรื่องค่าใช้จ่าย
ในฐานะที่คุณเสกก็เป็นพ่อของลูก
ในฐานะที่เป็นคนห่วงกันนะคะ

ก็เห็นในภาพมีแบบนักข่าวส่งไปให้เป็นลูกกงอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบว่าเออยังไงก็ต้องเหมือนก็ต้องมาดูหน่อยอะไรอย่างนี้

มองทะลุไปก็เห็นนะคะคือเขาก็ยังไม่สบายอยู่

แล้วก็มาเจอความกดดันความเครียดแบบนี้
ก็น่าเป็นห่วงด้านสุขภาพด้านจิตใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มาสแตนบายไว้ก่อนว่าถ้าเกิดมีอะไรก็จะได้
คือไม่อยากให้เข้าไปเรือนจำอะ
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีเพื่อนของพี่เสกอย่างพี่เทดดี้
ก็ไปรอด้วยเหมือนกันก็มีให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันนะ
บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงพี่เสกเพราะว่าอะไร
อาการก่อนหน้านี้ช่วงที่พี่เสกไลฟ์บ่อยเนี่ย
เป็นช่วงของอาการไบโพล่าที่เป็นแมเนีย

หลังจากนั้นก็ต้องทานยาแล้วก็กดให้มันลง
แล้วตอนนี้เป็นช่วงของการกดลงแต่ว่ามันลงมากเกินไป
ช่วงนี้พี่เสกก็จะมีอาการซึมเศร้ามากก็เป็นห่วงเหมือนกันนะคะ

คำพิพากษาของศาลเนี่ยนะคะคำตัดสินของศาลเนี่ยพิพากษาเสกโลโซใน สาม ข้อหา
หนึ่งคือความผิดตามพรบออาวุธปืน
แล้วก็ลงโทษให้จำคุกหนึ่งปี
แต่จำเลยให้การรับสารภาพก็เลยลดโทษเหลือหกเดือน
ข้อที่สองก็คือความผิดฐานต่อสู้ขัดขวาง
เจ้าพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่
ขู่เข็นว่าจะประทุษร้ายโดยมีอาวุธปืน
ตรงนี้ตัดสินให้จำคุก หนึ่ง ปี หก เดือน
แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือความผิดฐานเสพยาเสพติด

รวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งปีกับอีกสิบแปดเดือน ครับ
แล้วก็ยังมีโทษของสารอาญาคดีทำร้ายร่างกาย
สาวคนสนิทของอดีตภรรยาอีกหนึ่งปีสามเดือนก่อนหน้านี้
รวมทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือจำคุกทั้งสิ้น สอง ปี ยี่สิบเอ็ด เดือน

แล้วก็ให้นับโทษต่อจากคดีพรบอาวุธปืน
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะ
นี่คุณผู้ชมครับเป็นความรู้ด้านกฎหมายอีกนิดหนึ่ง
คุณสังเกตไหมสองปียี่สิบเอ็ดเดือน
หลายคนก็งงเอ๊ะทำไมไม่เป็นแบบสามปีเก้าเดือน
เพราะว่า สิบสอง เดือนเท่ากับ หนึ่ง ปีทำไมไม่นับอย่างนั้น

ผมก็เลยอยากจะเรียนคุณผู้ชมแบบนี้
เพราะว่าเมื่อวานผู้สื่อข่าวของเราไปถามโฆษกศาลยุติธรรม
อธิบายถึงหลักการนับโทษจำคุก
ในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกจำเลย
มักมีโทษเป็นปีและเป็นเดือนแล้วแต่ข้อหา

สารลงโทษจำคุก สอง ปี ยี่สิบเอ็ด เดือน จึงมีคำถามว่าจะ เอาโทษที่เป็นเดือนมานับ ค่ะ
รวมโทษเป็นปีได้หรือไม่ ตนขออธิบายไว้แบบนี้นะครับว่าตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ยี่สิบเอ็ด บัญญัติเรื่องการคำนวณโทษจำคุกวรรคสองบัญญัติไว้ว่า
ถ้าระยะเวลาที่คำนวณนั้นกำหนดเป็นเดือน
ให้นับ สามสิบ วันเป็น หนึ่ง เดือน

ให้นับ สามสิบ วันเป็น หนึ่ง เดือน

นี่แหละฮะทางโฆษกของศาลก็บอกว่า
พอนับ สามสิบ วันเป็น หนึ่ง เดือน
ก็จะถือว่าเป็นผลดีต่อผู้ต้องขังมากกว่า
อย่างน้อยก็เจ็ดวันแล้วล่ะถ้าคำนวณไปสองปียี่สิบเอ็ดเดือนเลยนะฮะ
เพราะว่ามันไม่นับเป็นสามสิบเอ็ดวันนะครับ
เรื่องนี้นะครับก็มีคำอธิบายตามแบบนี้แหละฮะ
เขากำหนดเป็นเดือนเป็นปีตามปฏิทินในราชการเลยเป็นข้อกฎหมายต่าง
ก็เลยต้องแยกเดือนกับแยกปีออกมาให้ชัดเจนซะ